ร้านน้ำน้ำปั่นหรือ เปล่า พี่ อ้อย เออ น้ำ อ้อย
หวานอาหารไทยเว้ยไป

ไปไปไปไปไปไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน สองพันหนึ่งร้อย บาท
ร้านอ้อยหวานริเวอร์ไซด์ไทยครูซีน
ร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องความจัดจ้านของอาหารไทยโบราณแบบต้นตำรับ
อาหารของร้านนี้เป็นแนวเพื่อสุขภาพ
เน้นการใช้วัตถุดิบจากสมุนไพร
จัดเสิร์ฟแบบสำรับแบบไทย
ในบรรยากาศร้านแบบสบายติดริมแม่น้ำ
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม

มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วครับเมนูละเตียงครับผม

เก้าจานครับ เก้าจาน ฮะ

ไม่น้อยเลยนะ ว่าจะเออเก้าจานแปดจานเจ็ดจาน
ทำไมมันเก้าเหมือนเดิมเลยวะ อะไรวะเนี่ย
แน่จริงวางมา แน่จริงวางให้ครบ คิดว่ากลัวหรือไงวะ วางมา
นับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอเค
เอาตัวช่วยมาเอาตัวช่วยมา มา

เมนูอาหารว่างสุดประณีตที่ใช้ไข่โรยเป็นร่างแห
ซึ่งห่อด้วยไส้ที่ผัดกับหมูและกุ้ง
รวมทั้งเครื่องปรุงสมุนไพรไทย
เป็นอาหารที่ต้องใช้ศิลปะและความปรานีตในการทำเป็นอย่างมาก

ทำไมโทรศัพท์อยู่กับเราอะ เออก็

ผมอยากให้คุณทั้งสองคน

แล้วหันหน้าเข้าหากันครับ
จ้องตากันเป็นเวลาทั้งหมดหนึ่งนาทีนะครับ
โอเคเชฟพร้อมพร้อมพร้อมดื่มน้ำอะ

อยู่กับผมไหมคะเนี่ย ว่าไงเชฟว่าไงว่าไง

ถ้าน้ำออกมาคุณต้องเริ่มใหม่นะฮะ อะ แล้วเรียกทำ
ชฟ นะเราเรานี่หลัง ของผมของผมไม้เลยผมไม้เลย

สิบบาทสี่จานครับ สี่จานนะ ลาดเตียงใช่ไหมฮะ เสิร์ฟเลยฮะ ใช่ครับ มา

ไปเลยลุยลุยลุยลุยลุย

เริ่มเริ่มเริ่ม เย้หมดแล้ว
ไปไปไปไป

ดีมากดีมาก
ดูมันดิเห็นไหมมันขวางเลยเห็นไหม

ขับมากักรูก่อนมันได้ออกไม่ได้

มันแสบไอ้นี่มันแสบไอ้ฟู เอาเว้ยเอา

แล้ว

ไปเร็ว ไป เร็ว เร็วเร็ว เร็ว โอ้โห อะไร

ดูดูดู
แล้ว แล้วหัวหน้าทีมคุณทั้งสองคนไปไหนแล้วฮะ
โอ้ย

พี่กอบ
อยู่นี่
ยังไงฮะเนี่ย ผมเลย
ผมเหนื่อยกันมากกว่าผมจะขึ้นช้างกันได้
ใช่แล้วยังไงเชฟใครมาถึงก่อนเนี่ย
คุณหมูหยองมาแตะตัวผมก่อนครับ

เราอยู่กันที่ลานแสดงช้าง

และแหล่งพักผ่อนประจำจังหวัดนครปฐมด้วยครับผม

ขอแสดงความยินดีกับทีมที่แพ้ด้วยนะฮะ

ไม่ได้เอาไม้ช้างทาเหรอครับ

เอ่อคุณเดินไปดีกว่าฮะ

ผม อะ แล้วนี่ครับ คือกล้วยหนึ่ง เครือ โอ้โห

ครับผม กินกินกินกินกินกินปอกให้ปอกให้ปอกให้

กินกินกิน อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนู้นแพ้ เออ

ซะหน่อยไป คุณพากุ้งนี่คือคุณปอกให้ ไม่ครับผมจะป้อนพี่ชายผมว่ากินฮะอ่ากินแล้วฮะอ่านี่ฮะจะป้อนพี่เขาฮะ ทางก็ไป
เยอะๆนะฮะ แล้วพบกับผมนะครับ เออ
ฟอาร์ตครับกับคุณภาคกุ้งและคุณก๊อฟเบญจพลนะครับหัวหน้าทีมที่จะ ช่วยแบบเรียกผมแบบให้เต็มยศหน่อยผมผมก๊อฟซิล่า พุ่งพุ่งแรง ได้ครับคุณก๊อฟซิล่าครับ พุ่งไป สองท่านนี้ครับที่จะนำลูกทีมนะฮะไป
ปฏิบัติภารกิจการกินแบบไม่ธรรมดาครับ และพบกับเราได้ที่นะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในราย ครับ
ไวไปให้ถึงครับผม เป็นไงฮะอร่อยไหม ครับผม